ดีค่ะ ค่ะ อืม

เอ่อทางดีไซเนอร์ค่ะแบรนด์คณพศ
เป็นคนออกแบบให้ใช่เดี๋ยวให้พี่แจ๊คยิ้มใส่ได้

นอน ไม่ค่ะ

คือมันเป็นแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าแบบ
เราชอบแบบไหนแล้วก็ให้พี่เขาช่วยดีไซน์ด้วย

มันถือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเฮ้ยเราชอบเนอะ
แล้วก็อาจจะมีความแบบเซ็กซี่เล็ก

ใช่อย่างหนูก็แบบมีอันนี้ไว้เพื่อแบบเวลาเต้นจะได้ดูเหมือนเต้นแรงแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้คาดหวังว่า
ทุกคนจะแบบร้องได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าง
วันนี้เราเดินออกมาเราก็แบบดีใจที่มีคนที่แบบ

ค่ะใช่ มาก
ค่ะ ใช่ค่ะก็

ช่วงนี้โควิดก็จะทำให้รู้สึกแบบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเราก็ต้องสู้กับ

ถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรอย่างอื่น
ที่ทำให้แบบมันเกิดความวุ่นวาย
แต่เราก็ต้องพยายามค่ะใช่ก็นี่

ก็เปิดดูวนไปค่ะงงมากแม่
แบบสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนอาจจะเครียดด้วย

ถือว่าเป็นแบบโอกาสดีๆละกัน
ว่าทุกคนจะได้แบบอ่าผ่อนคลายกับเราค่ะ

ก็คือสามารถแบบโอ๊ยเบื่อออกจากบ้านไม่ได้มาเต้น cover เพลงของเรานะคะ
ก็สามารถแฮชแท็กได้เลยนะคะ ชื่อว่างงมากแม่ Challenge ค่ะ
Featuring กันกับพี่เจนนี่ปานันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะ
เก๋ ยาวเกิน
ใช่ใช่ ว่าจะถามเรื่องอะไรนะอ๋อคือเรื่องกามิกาเซ่ที่เรา มาให้สัมภาษณ์ว่าเอ้ยเราไม่ร่วมคอนเสิร์ตแล้วแฟนหลายคนแบบอุ้ยเสียดายมากเราอยากจะบอกอะไรบ้างคะ ค่ะ อืมอืม
ก็อยากจะบอกก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
ที่เหมือนแบบเราไม่ได้ไปปรากฏตัวบนเวทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าเออหลายคนก็รอเรานะคะ
แต่ว่ายังไงเราก็ยังมีผลงานอย่างอื่นให้ติดตาม
นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ยังคิดถึงเราค่ะ

ไม่นะคะคือจริงแล้วที่ทางบริษัทเขาติดต่อเรามา

เราคงลากพิเรตขึ้นเวทีด้วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะเราก็เลยโอเคงั้นเราไม่ขึ้นละกัน
แต่ว่าก็ขอบคุณทางบริษัทค่ะที่ยังนึกถึงเรา
แล้วก็ติดต่อเรามาแล้วก็รวมถึงแฟนด้วยที่แบบว่าอยากเจอเรา
ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยมีคนอยากเจอเราเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าก็บอกแฟนไปค่ะว่าไปเชียร์เพื่อนศิลปินคนอื่นละกัน
เพราะว่าหลายคนก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตคามีเยอะค่ะ
ก็ถ้าว่างหนูก็ไปนะคะ
ใช่ จะไปแอบนั่งอยู่ ไปแอบดู

ลายนั้นพี่ฤทธิ์อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าถ้าเชื้อโรคเข้าไป
ไวรัสเข้าไปก็อาจจะตายด้วยแอลกอฮอลที่อยู่ในร่างกายของเขาอยู่แล้วนะคะ

ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าตัดออกไป
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เอ่อ
คือค่ะคือนักบินอะ
เพราะว่าก็คือไปบินไฟล์ทหนึ่งกลับมา
อยู่บ้านก็กระวนกระวายไม่มีงานทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เจอไม่ได้แต่ว่าคือหนูว่าแบบบางทีเราก็โทรคุยกันก็ได้มั้ง
หรืออะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ก็นี่ก็นี่ก็กำลังคิดคิดอยู่เลยค่ะเพราะว่าจริงก็มีแพลนจะไป
ก็คงต้องรอดูสถานการณ์นะคะเพราะว่าสนามบอลมันก็มีคนแบบ
จากหลากหลายประเทศอะเนอะมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบป้องกันตัวเอง
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าพอใกล้ๆมันไม่โอเค
เราคงจะไม่ได้ไปค่ะ ใช่ก็ก็คิดว่าคงจะต้องเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คิดว่าทางแบบทางแบบสมาคมฟุตบอลอะไรอย่างนี้
เขาก็คงอาจจะต้องเลื่อนด้วยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
ก็คงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ